ซึ่งในวันนี้นะคะมีงานเสวนาบทบาทของศาสนา
ในการต่อต้านทุจริตคอรัปชั่นค่ะจัดโดยสนช.
ซึ่งมีพลเอกเปรมตินสุรานนท์ประธานองคมนตรีและรัฐบุรุษ

ติดตามเรื่องนี้นะคะจากคุณระพีพันธ์เรือนศรีผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดจากรัฐสภาค่ะ ครับ
ค่ะล่าสุดนะคะพลเอก เปรมติณ สูลานนท์ประธานองคมนตรีและ รัฐบุรุษผมคิด ว่า ศาสนา ก็เป็น
ก็อยู่ในระหว่างการ ปาฐกถา เรื่อง บทบาท ของ ศาสนา ภาคส่วนหนึ่งที่ มีความสำคัญอย่างยิ่ง
ต่อการปราบปรามการทุจริตคอร์รัปชันนะคะ
โดยย้ำนะคะว่าศาสนาจะเป็นส่วนหนึ่งที่คอยย้ำเตือนให้คนเกรงกลัวต่อบาป
ยายาม ใช้คำ ว่า ในการ ที่จะ ทุจริตคอร์รัปชัน
และย้ำว่าการทุจริตคอร์รัปชันเป็นสิ่งที่เลวร้ายเป็นการปล้นชาติค่ะ
เราจะไปฟังบรรยากาศสดๆณตอนนี้ค่ะ

โดยคนในชาติของเราเอง ซึ่งเป็นเรื่องที่แปล
ประหลาดมาก และก็เป็นเรื่องที่อันตรายมากที่สุด เอ่อ ได้ได้ครับ ผมขอกล่าวซ้ำอีกทีนะครับ
ว่าผมดีใจ
ที่สภานิติบัญญัติได้คิดเรื่องนี้ขึ้นมา
ผมดีใจที่ท่านทั้งหลายให้ความร่วมมือ
และด้วยความร่วมมือของท่านทั้งหลายเนี่ย

จะเป็นกลไกในการที่จะทำให้การปล้นชาติของบ้านของเราลดน้อยลง
สิ่งที่ผมมักจะอ้างเสมอว่า
การประพฤติปฏิบัติ ไม่โกงเนี่ย

เราไม่โกง ครอบครัวเราไม่โกง องค์กรที่เราสังกัดไม่โกง
ศาสนาก็จะเข้าไปช่วยได้
เมื่อกี้ผม พูดไปแล้วว่าต้องเริ่มต้นจากตัวเราก่อน
แต่โดยรวม เราต้องเริ่มที่เด็กๆก่อนนะแถวนี้ก็ไม่มีเด็กซะด้วย

ถ้าเราเริ่ม บอกเด็กว่า
การโกงเนี่ยมันเลวเหลวไหลมาก
ให้เขารู้ตั้งแต่เกิดมาหรือตั้งแต่อยู่ในท้อง
ไม่ทราบว่าเทคโนโลยีสมัยใหม่เนี่ยจะพูดกับคน

ถ้าพูดได้ก็ต้องเริ่มตั้งแต่ตรงนั้นว่า

แล้วการโกง โดยปกติธรรมดาก็

แต่การโกงชาตินี้ จะปล่อยให้มีไม่ได้

นั่นคือ ส่วนสำคัญ
ส่วนหนึ่งที่ผม ขออนุญาตเรียนไว้ในที่นี้
มีอีกประการหนึ่งคือเรื่องจริยธรรมและคุณธรรม
ซึ่งเป็นเรื่องที่พวกเราจำเป็นจะต้อง ฝังไว้ในตัวเอง ฝังในเพื่อนร่วมงาน ฝังไว้ ในความ รู้สึก ค่ะก่อนหน้านี้นะคะพลเอกเปรมก็ย้ำค่ะว่าแม้ศาสนา
ของคนใน ชาติไม่ใช่ยา วิเศษ แต่ก็จะเป็นส่วน

ดันให้คนได้มีสำนึก

เพราะการทุจริตถือว่าเป็นการปล้น ชาตินะ แล้วก็ฝังไว้ ใ
และที่สำคัญก็ต้องปลูกฝัง ตั้งแต่ เยาวชนเป็นต้นไปค่ะทุกๆภาคส่วน ของเรา
รพิพันธ์เรือนสีข่าวไทยรัฐทีวี